เม็ดเดียวก็เฟี้ยวได้ที่จังหวัดสงขลา
เพิ่งเสพมาเพิ่งเสพมาข้างหน้าเป็นด่าน

แทบเป็นแทบตายหนีทั้งทางบกและหนีทั้งทางน้ำ
อันตรายมาก
คำว่าโคตรอะ อันตรายอันตรายมากฮะ อันตราย เมื่อสักครู่เนี่ยจังหวะเนี้ยตอนสวนกับรถกระบะนะโอ้ยนี่ ฟิวชิว
อย่างนี้ตลอดเวลาเลยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรเมืองสงขลา
ไล่ล่านายคนนี้อยู่อายุสามสิบเอ็ดปีฮะซิ่งแหกด่านมา
อันนี้คืออันนี้คือกลางทางนะเขาซิ่งแหกด่านมาก่อน
จุดตรวจถนนตินสุรานนท์ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลา
มาแล้วก็เจอปรากฏภาพแบบนี้เขาออกซอกซอยตำรวจก็ตามไป
ตามไปสุดท้ายแล้วเวลาเลี้ยวโค้งก่อนจะถึงปั๊มน้ำมัน
แหกโค้งรถก็แหกโค้งล้มรุ่มจบไม่จบฮะ
ข้างหน้าคือทะเลสาบสงขลาเขาทิ้งรถหนีเอาตัวรอดกระโดดลงทะเลสาบสงขลา
หวังว่าชาตินี้ไม่มีทางจะโดนจับได้
เออคิดในใจหน่อย ไปไหน ข้างหน้าโพงพางเต็มไปหมดเลย
ถ้าไปเนี่ยมันพันขาตายอยู่นั่นนะ
สุดท้ายแล้วตำรวจสามารถดำเนินการจับกลุ่มตัวได้
จับยังไงพี่ยืมเรือหน่อยพี่พี่ประมงก็อยู่ข้าง
ยืมเรือหน่อยแล้วพายแบบช้าพายนิ่มพายนุ่ม
คุณโดนจับโดยละม่อม งานนี้เออ พอจบกันทีโอ้โห เหนื่อยฟรี
และค้นตัวเป็นยังไงบ้างมียาบ้าเปียกอยู่เม็ดหนึ่ง
เพราะมันตกน้ำไป เม็ดเดียวเหรอเม็ดเดียวก็เฟี้ยวได้ ค่ะ
คือเม็ดเดียวมันก็กลัวแต่หลังจากนั้นเนี่ยตรวจปัสสาวะ
ไม่ผิดหวังฮะกลายเป็นสีม่วงก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
เนี่ยพูดมาพูดไปเหมือนธรรมดาห้าข้อหานะฮะ
ห้าข้อหาขัดคำสั่งเจ้าพนักงานขับรถไม่คำนึงความปลอดภัย
ยาเสพติดมียาเสพติดในโทษประเภทหนึ่งเสพยาเสพติดด้วยนะฮะ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีห้าข้อหาเต็ม
นี่ถ้ายอมให้จับตั้งแต่ด่านน่าจะไม่ถึง
สามข้อหาแรกก็จะไม่โดนจะโดนยาเสพติดข้อหาเดียว
ข้อหาเสพด้วยอย่างนี้นะคะดูลักษณะจำนวนเม็ดเดียว